ทีนี้พูดถึงเรื่องของความรุนแรงเมื่อวานนี้เราเห็นภาพกันตั้งแต่เช้า
ทั้งเจ้าหน้าที่ก็ดีศิษยานุสิตก็ดีรวมถึงพระสงฆ์ก็ดี
บาดเจ็บกันทั่วหน้านะคะถึงแม้จะบาดเจ็บเล็กน้อย
บางคนซี่โครงหักก็มี แต่ทีนี้ค่ะมีคำชี้แจงออกมาจากพระสนิทวงศ์นะคะ
ที่บอกว่าได้รับแจ้งเตือนมาเหมือนกันว่าอาจจะมีมือที่สามที่แต่งกายคล้ายกับพระสงฆ์
แต่งกายคล้ายกับศิษยานุสิตแฝงตัวมาเพื่อเรียกว่าทำร้ายเจ้าหน้าที่
แล้วก็ป้ายความผิดให้วัดเพราะฉะนั้นพระสนิทวงศ์เลยออกมาบอกเลยนะคะว่า
ถ้ามีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับพระสงฆ์ของวัด
แล้วก็ไม่เกี่ยวกับศิษยานุสิตของวัดด้วยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากถนนเลียบคลองแอนวัดพระธรรมกายค่ะ

วัดพระธรรมกายยังประกาศผ่านเครื่องกระจายเสียงนะคะขอให้ศิษยานุศิษย์อย่าวิตกกังวลกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น
เพราะเชื่อว่าจะชนะด้วยบุญขณะที่สถานการณ์โดยทั่วไปบริเวณถนนเลียบคลองแอน
ทางเข้าประตูห้าและหกวัดพระธรรมกายสถานการณ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณถนนคลองแอนทางเข้าประตูห้าและหกวัดพระธรรมกาย
สถานการณ์ยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตำรวจยังคงวางกำลังคุมพื้นที่ตามปกติ
เพื่อไม่ให้ศิษยานุสิตเข้าไปภายในวัดพระธรรมกายเพิ่มเติม
ขณะที่ศิษยานุสิตยังคงเดินทางออกจากพื้นที่เป็นระยะ
ด้านพระสงฆ์ศิษยานุสิตยังคงปักหลักอยู่ในเต็นต์
โดยนำแสลนสีเขียวมาปิดด้านหน้าบางส่วนพร้อมติดป้ายข้อความเรียกร้อง
เช่นเดียวกับพระสงฆ์และศิษยานุสิตที่ไม่สามารถเข้าไปภายในพื้นที่วัด
ก็ปักหลักสวดมนต์และพักค้างคืนในตลาดคลองหลวงฝั่งตรงข้ามถนนคลองแอน
นอกจากนี้นะคะยังมีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงของทางวัดเป็นระยะ
ศิษยานุสิตนึกถึงหลวงปู่และขอบารมีของท่านคุ้มครอง
อย่าร้อนอย่าวิตกและอย่าหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

จะเข้าตรวจค้นพื้นที่ว่ายอมหรือไม่
ซึ่งศิษยานุสิตก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ยอม

ทำหรือเปล่า

ชนะด้วยหุ้น
ด้านพระมหาสุรัตน์อัคคตโนดูแลงานด้านอาเซียนนะคะ
ก็ขอร้องให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าววัดพระธรรมกายแบบตรงไปตรงมา
ทั้งเรื่องที่พระวัดนี้ไม่ออกบินทบาทซึ่งไม่เป็นความจริง
พร้อมยืนยันว่าเครื่องไฮโปแบริก
คือเครื่องรักษาแผลที่เท้าของพระธรรมชโยไม่ใช่
บี้เฟสแต่ยอมรับว่าทางวัดมีการกักตุนอาหารจริงตามที่เผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียเพราะไม่รู้ว่าวัดจะถูกปิดล้อมตามมาตรา สี่สิบสี่ ไปอีกนานเท่าไหร่ค่ะ บิณฑบาตทุกวันอาตมาเองเนี่ยเป็นตัวตนเนี่ยพระมหาสุรัตน์ บิณฑบาตทุกวันยี่สิบกว่าปีแล้ว
ออกข่าวได้ไงว่าไม่เคยบิณฑบาต พระที่วัดเนี่ยบิณฑบาต วันหนึ่งเป็นร้อยร้อยรูป ส่วนหนึ่งกวาดวัด ส่วนหนึ่ง ถูห้องน้ำ ส่วนหนึ่ง ดูแลกุฏิสงฆ์
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระมีงานทำทุกรูป
ด้านพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุนะคะว่า
ได้รับการแจ้งเตือนจะมีการแทรกตัวของมือที่สามที่อาจมาในรูปแบบแต่งกายคล้ายพระหรือประชาชนมาทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐแล้วป้ายความผิดให้กับพระและศิษยานุศิษย์ภายในวัด
ซึ่งยืนยันนะคะว่าพระวัดพระธรรมกายยึดหลักสงบสันติอหิงสาดังนั้นหากมีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นจากมือที่สามวัดพระธรรมกายขอปฏิเสธว่าไม่ใช่การกระทำของลูกศิษย์วัดพระธรรมกายค่ะ
ล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกสมบัติมรินทจินดานะคะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็ได้เดินทางมาตรวจความเรียบร้อยในการวางกำลังตำรวจบริเวณนี้นะคะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากบริเวณถนนเลียบคลองแอนวัดพระธรรมกายค่ะ